หลังจากที่แม่บุ๋มปนดาไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นการประชันหน้ากันครั้งแรกเลยระหว่างแม่บุ๋ม
แม้จะดูขัดใจที่แม่ไม่ได้ไฟติ้งกันบนเวที
แต่ลงมาทั้งคู่ก็ยังได้มีการพูดคุยกันบ้างตามคลิปที่เราได้เห็นกันมีการแชร์กันในโซเชียลนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมแวดวงนางงามมันงงแบบนี้คะคุณ
แบบนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายชอบตีกันเป็นสงครามนางงามอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า
เราไปฟังทัศนคติจากนางสาวไทยรุ่นพี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อย่างแม่เอชุติมากันเลยจ้า
จริงเขาไม่ได้เป็นนางงามนะคนเป็นนางงามอย่างที่น้องบุ๋มบอกอะค่ะก็ต้องมีมงนะ
ถ้าติดหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในยี่สิบก็โอเคเป็นนางงามที่เป็นนางงามอย่างที่น้องบุ๋มบอกเป็นนางงามตกรอบ
เราก็เข้าใจน้องบุ๋มทำอะไรเพื่อเพื่อสตรีเยอะเพื่ออะไรเยอะมากเรื่องเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นทีมน้องบุ๋มค่ะ
แล้วก็อยากให้น้องบุ๋มตอนนี้โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องช่วยคนต่อไปเรื่องคดีข่มขืนหรือว่าอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ
อย่าไปโฟกัสเรื่องอื่นจะเสียสุขภาพจิต
อันนี้ก็จริงอย่างที่พี่เอ๊ว่านะคะคุณผู้ชมแต่เอาจริงนะนอกจากพี่เอ๊แล้วเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนก็อยู่ทีมแม่บุ๋ม
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าแม่บุ๋มเนี่ยเขาจะลงเล่นการเมืองหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังยังไม่มีเรื่องการเมืองการเมือง
อะไรที่บอกว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นของแม่บุ๋มเนี่ย เขาจัดรายการไงรายการที่พี่มดดำบอก ก็ในรายการนี่แหละคุณสสคนดังเขาบอกว่าโพนะเชื่อถือไม่ได้เอออะไรยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคุณผู้ชมนะ